ครูสอนดำน้ำชาวต่างชาติเขามาสอนที่บ้านเรานี่แหละ
ก็ขับตามไปแต่ปรากฏว่าทำไมล่ะ
รถมันถึงไปจมอยู่ในน้ำแล้วตัวเขาต้องไปยืนอยู่บนหลังคา

ชาวบ้านไปเห็นแล้วดูสิเห็นไหมต้องไปช่วยเหลือ
ครูสอนดำน้ำชาวต่างชาติ

อยู่ในสวนปามของชาวบ้านที่หมู่ห้าบ้านหนองวาด
ตำบลกุแหระอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ก็เจอกับสถานการณ์ฝนแล้วก็น้ำป่าทะลักด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยทั้งกู่ภัยทหารตำรวจเดินลุยน้ำเข้าไป
คนที่จะไปช่วยเนี่ยมีเป็นร้อยเลยนะคะ
ไปช่วยเหลือสองคนที่เป็นครูสอนดำน้ำ
ก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นำครูสอนดำน้ำชาวเดนมาร์กับชาวสิงคโปร์ออกมา
ทีนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมเขาถึงไปอยู่ตรงจุดนี้
คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะครูสอนดำน้ำชาวต่างชาติเนี่ย
เขาก็สอนอยู่ที่บ้านทะเลสองห้องที่ตำบลกรุงหยันที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ทีนี้สอนเสร็จปั๊บกำลังจะกลับไปที่ภูเก็ต
เพราะว่าจริงเขาเป็นครูสอนอยู่ที่ภูเก็ต
ทีนี้ตอนที่ขับรถมาเนี่ยนะคะชาวเดนมาร์กเป็นคนขับ
มันก็เป็นทางลัดนะนะสายบ้านคงคาเลียบโคกหาร
ไปเจอกับน้ำป่าคุณ น้ำป่าเนี่ยมันไหลอยู่ข้างหน้าแล้วอะ ครับ
แต่ว่าครูสอนดำน้ำทั้งสองคนยังขับฝ่ากระแสน้ำเข้าไป
แล้วก็เลยถูกน้ำไปซัดรถทั้งคันเลยนะ
จมอยู่ในน้ำลอยไปติดสวนปามของชาวบ้านนะคะ
ก็ติดอยู่ในสวนปามแบบนี้อยู่ห่างจากถนนไปสักประมาณร้อยเมตร
ทั้งคู่นี่โอ้โหพอเจอกระแสน้ำแบบนี้แล้วก็รถมาติดอยู่
มีน้ำล้อมรอบนี่คือตกใจแล้วก็กลัวไงคะ
พยายามที่จะเอาตัวรอดก็คือปีนออกจากรถ
แล้วก็ยืนอยู่บนหลังคารถรอหลายชั่วโมงเลย
กว่าที่จะมีชาวบ้านมาเห็นแล้วก็ไปเรียกกู่ภัย
เรียกตำรวจเรียกทหารมามาช่วยเหลือ
พอช่วยออกมาได้เนี่ยนะคะเขารอดตายแล้ว
เขายกมือไหว้ขอบคุณคนไทยทุกคนเลยนะ
แล้วก็ครูสอนดำน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพักที่รีสอร์ทที่ทุ่งใหญ่

ก็คือหมายถึงในวันนี้นั่นเองนะคะที่จะเดินทางกลับที่ภูเก็ต

ใช่อันนี้คือรถติดไงอันนี้มันเป็นภัยธรรมชาติ
บางทีก็ไม่รู้แล้วบางทีชาวต่างชาติเขาคิดว่า
ทางตรงนี้มันยังไปต่อได้แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นอันตราย
มันไม่มีสัญลักษณ์ใช่ไหมว่าน้ำมาน้ำท่วม